คุณผู้ชมครับมาดูอีกหนึ่งเรื่องของการปรับอาชีพเพื่อสู้โควิดกันหน่อย
ที่นี่เลยครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดตรังนะครับ
มีพ่อค้าแม่ค้าที่เขาทำเรื่องของโต๊ะจีนช่วงนี้งดงานใช่ไหมเรา
สุดท้ายขายทางออนไลน์โอ้รายได้สุดปังเลยทีเดียว
ติดตามเลยครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
คุณผู้ชมครับพาไปที่บ้านของคุณสิริวัลทองตาล่วง
อายุหกสิบห้าปีอยู่ในพื้นที่หมู่หกตำบล
แล้วเธอทำอาหารโต๊ะจีนตามงานเลี้ยงต่างแต่อย่างนี้
มีการประกาศงดจัดงานต่างไง
แล้วทีนี้เขาจะจัดโต๊ะกินโต๊ะจีนกันยังไงล่ะ

ก็เลยมาทำเป็นเมนูข้าวกล่อง
แต่เป็นอาหารแบบโต๊ะจีนขายออนไลน์มันซะเลย
ผลก็คือถูกอกถูกใจลูกค้าชอบมาก
เราไปต่อคุณดูคุณดูอาหารเขา เออ แล้วเป็นอาหารข้าวกล่องที่ อยู่บนโต๊ะจีน อุ้ยหมู อ่าคือเป็นอาหารโต๊ะจีนที่ทำเป็นข้าวกล่องเป็นอาหารกล่อง เออถามคำเดียว เอาไหมล่ะ
ก็เอาดิครับ เออนี่ครับคุณผู้ชมแล้ว เมนูไหนบ้าง ก็มาดิครับ
ความสนใจ ผัดโงกล้วย โงกล้วยโงกล้วยที่ได้ดูไปเมื่อสักครู่ น่ะ ค่ะ ที่ มีแปะก๊วยมีเผือกอะ โง่ กล้วยอะดิฉันชอบอะ อืมโอ้ ชอบอะเอ อ โงกล้วยโงกล้วย เขาใส่ทั้งไก่ทั้งกุ้ง พุทราจีนแปะกล้วยเกาลัด เม็ดมะม่วง

มีผักกัดแห้งนึ่งหมูสามชั้นที่เห็นไปเมื่อสักครู่
แล้วก็มีแกงส้มปลานะครับ
บางวันก็เป็นแกงส้มขาหมู

ที่สืบทอดร่วมร้อยปี

แกงคั่วหมูเครื่องรา
มันจะรสชาติเป็นยังไงอยากรู้จริง

และอีกมากมายหลายเมนูโอ้โหแต่ละอย่าง

นี่คือหน้าตาของอาหารกล่องของเขาครับ
โอ้โหดูสิครับน่ากินขนาดไหน
เอาแล้วนอกจากนี้เขาบอกว่ายังมีอย่างอื่นอีกนะ

คือทานแบบง่าย

อย่างราคา ห้าสิบถึงสามร้อย บาท
เอางี้ละกันผมบอกเมนูไม่หมดหรอก
ถ้าจะให้บอกหมดวันพรุ่งนี้ถึงจะอ่านครบ

คุณผู้ชมเราขึ้นให้แล้วนะครับ

ถ้าคุณสนใจโทรไปถามเขาได้เลย
ว่าจะสั่งอย่างนั้นแล้วจะไปรับยังไง

เพราะเขาบอกว่าจะส่งฟรีในตัวเมืองตรัง
ถ้าต่างอำเภอสามารถส่งรถตู้หรือแท็กซี่ไปได้
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ลองคุยกันดู
หรือคุณผู้ชมที่อยู่ที่จังหวัดตรัง
หรือจังหวัดใกล้เคียงแวะเวียนไปรับเอง
อันนี้เขาก็บอกว่าได้เหมือนกัน
ตรงถนนวังต่อคนที่จังหวัดตรังเขาน่าจะรู้ดี
ใช่โอ้ยน่ากินมากเลยอะคุณ
นี่ครับโอ้โหแต่ละอย่าง
ก็เป็นการปรับตัวเนาะในยุคโควิดของหลาย